อีกหนึ่งหนุ่มที่ภาระก็เยอะเช่นกันแล้วก็ยังหาภาระมาใส่ตัวอยู่ตลอดตลอดเลย
ฟิล์มรัฐภูมิคุณผู้ชมค่ะหายหน้าหายตาไปพักใหญ่อย่างที่เรารู้แหละ
เขาก็ไปทำธุรกิจทำการเมืองแต่ล่าสุดเตรียมคัมแบ็คกลับสู่วงการบันเทิงแบบเต็มตัวแล้วนะคะ
ตอนนี้เขาบอกว่าเตรียมทำทั้งงานเพลงทั้งงานละครแถมลงทุนจะตั้งวงเองอีกต่างหาก
เพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัวนะจ๊ะแต่ยังยืนยันนะคะว่าไม่ทิ้งงานธุรกิจและการเมืองอย่างแน่นอน
พร้อมทำควบคู่กันไปเลยส่วนเรื่องหัวใจตอนนี้หนุ่มฟิล์มบอกว่ายังว่างอยู่ค่ะ
บอกแบบนี้เลยคุณผู้ชมว่าไม่ขอโฟกัสเรื่องรักเพราะมองเป็นเรื่องไร้สาระในชีวิตค่ะ
ตอนนี้คือต้องบอกว่าผมผมไม่ได้โฟกัสดีกว่าเอาว่าผมว่างแต่ผมก็ไม่ได้ไปยุ่งกับมันเลย
คือว่าเพราะว่าผมเบื่อมากเลยคือด้วยวัยด้วยแหละคือคนที่อายุกำลังจะเลขสี่เนี่ย
มองว่าทุกคนเนี่ยเขาคงต้องหาความสำเร็จเป็นหลัก ไม่ใช่ไอ้เรื่องแบบนี้ มันมันมันไร้สาระมาก
ก็โสดก็ได้ครับมันไม่มีใครกลับมาเต็มตัวแต่ว่าอีก part หนึ่งผมก็ยังเป็นนักธุรกิจนักการเมืองอยู่
เออ คือคำคำคำธุรกิจของผมก็หลายบริษัทใช่ผมก็มีอยู่หลายบริษัท โอ้โห นี่ก็ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จยังไงแล้วนะคุณผู้ชมก็ต้องรอติดตามทั้งผลงานละครทั้งผลงานเพลงทั้งวงของหนุ่มฟิล์มอีก ใช่ค่ะ หลากหลายเรื่องราวในภาระหน้าที่แล้วก็บทบาทของฟิล์มที่เปลี่ยนไปตามอายุที่มากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ แต่ว่ายัง หล่อดูดีอยู่นะคะ ใช่ ค่ะ